ตรุษจีนมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
เธอก็ขี่รถจักรยานยนต์จะไปช่วยเท่าแก่เตรียมของไหว้เจ้า
ปรากฏว่าขณะขี่อยู่บนเส้นทางเนี่ยคุณ
นี่ฮะเดาก็ออกว่าโดนอะไร
มันต้องมีสายอะไรมาเกี่ยวคอของเธอจนบาดคอของเธอแบบนี้
แต่คราวนี้เธอบอกไม่ใช่สายสื่อสารไม่ใช่สายไฟนะ
มันเป็นสายอะไรไม่รู้อะคุณ
เหมือนสายของพวกป้ายไวนิวป้ายโฆษณาเนี่ย
เกี่ยวรัดตอนขณะที่เธอขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
เธอบอกว่าโอ้โหแทบตายเนี่ยเพราะว่ามันรัดแน่น
จนหายใจไม่ออกนะเธอพยายามใช้มือเนี่ย
มือดึงรั้งเชือกออก
จนเอ็นเกือบขาด เนี่ยที่นิ้วเนี่ยนะฮะ

แจ้งข่าวคู่เมืองนะฮะ

เพราะว่าโดนเชือกปริศนาขวางถนนแล้วบาดคอ
แล้วนิ้วมือก็เกือบขาดด้วย
จากการตรวจสอบพบว่าผู้หญิงคนนี้ที่โพสต์
ก็คือนางสาววาสนาก้อนเครือนะฮะ
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลครูเมืองอำเภอคูเมือง

เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้ามืดของเมื่อวานนี้นะ
บอกว่าเท่าแก่ได้ให้ไปช่วยเตรียมของไหว้เจ้านะครับ

เธอก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนสายคู่เมืองพุทธไทยสงฆ์

เมื่อมาถึงบริเวณหน้าจุดรับซื้อมันสำปะหลัง
ตรงเขตตำบลคูเมืองอำเภอคูเมืองเนี่ยจู่มันมีสายอะไรบางอย่างนะคุณนะ
มาพันคอเธอแล้วมันสะบัดสะบัดม้วนเป็นเกลียวเลยคุณ
ตรงคอเธอจนรัดแน่นนะฮะ

ใช้มือซ้ายพยายามกระชากเชือกนั้นออกนะฮะแล้วก็ประคองรถให้จอด

เขาบอกว่าเกือบจะหายใจไม่ออกคิดว่าจะตายซะแล้ว
กระทั่งสามารถกระชากออกได้แล้วก็นิ้วเธอเกือบขาดแบบนี้นะฮะ
ทีนี้นะคุณพอเอาเชือกออกได้เธอตั้งสติ

ให้สามีช่วยพาเธอไปส่งโรงพยาบาลคูเมือง
ฟังเสียงเธอหน่อยเล่าเหตุระทึกให้ฟังนะฮะ
ลงมาแต่ไม่ตึงค่ะมันเป็นหย่อน
พอหนูหมุนหมุนหมุนคอ

ว่าไม่ไม่ได้เป็นสายเคเบิ้ลใช่ไหมครับ?

เกือบขาด ค่อยๆเนี่ยค่ะเพราะหนูกระชากอย่าง
รง มันมันหันใจไม่ออกค่ะ
หนูก็หยุดรถแล้วก็ตั้งสติก็ขี่ต่อมาหาแฟน
ค่ะมาบอกแฟนแล้วนึกว่าจะตายไปแล้ว
เธอบอกว่าโอ้โหนึกว่าเธอตายไปแล้วด้วยซ้ำนะฮะ

ถ้าดึงไม่ออกนะคุณนะเธอต้องขาดใจตายแน่

เบื้องต้นหมอบอกว่าเอ็นนิ้วมือของเธอเกือบขาดนะฮะ
ส่วนคอเป็นแผลชะกันลึกประมาณหนึ่งเซนนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เธอแล้วก็สามีไปแจ้งความไว้ที่สพคูเมือง

เพราะยังไม่รู้เลยนะเชือกที่มาขวางถนนในตอนนั้นเป็นเชือกอะไร

เธอยังขี่รถหวนกลับไปดูเลยปรากฏเชือกมันไม่อยู่แล้ว

มันคงหลุดนะแล้วก็ร่วงตรงถนนแล้วก็รถผ่านไปผ่านมามันปลิวอะไรแล้วนะฮะ

ตำรวจก็ไม่พบเชือกที่มาหย่อนมาขวางถนนแล้วนะครับ
ตอนนี้เธอก็ต้องหยุดงานนะคุณเนื่องจากบาดเจ็บทำงานไม่ได้เลย
คือหันคอแทบไม่ได้นะฮะ
อยากจะฝากเตือนผู้ขับรถบนท้องถนนว่า
อันตรายไม่ใช่มีเฉพาะกับรถอย่างเดียว
อาจจะเกิดจากสิ่งที่เราไม่คาดคิดเนี่ย
เหมือนที่เธอโดนมานะครับไอ้สายอะไรหย่อนเหยินอะไรเนี่ยนะฮะ
บอกมันไม่ใช่สายเคเบิ้ลไม่ใช่สายไฟ
เป็นลักษณะเหมือนสายไนลอน
ใช่แต่ทีนี้คุณทางตำรวจนะ
สพคูเมืองก็ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ไม่เจอเชือกสายสื่อสารอย่างที่บอกค่ะ
คือเขาบอกว่าขนาดพอเกิดเหตุชั่วโมงนึงแล้วนะ

แล้วล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่เจอเชือกปริศนาด้วยนะว่า
มันมาจากไหนแล้วมันหายไปได้ยังไง
แต่ว่ามันเป็นรอยที่คอขนาดนี้เลย

เสาไฟฟ้าหรือจะป้ายแบบนี้คุณ
เขาสงสัยกันอยู่ว่าเป็นเชือกไนลอนแบบป้ายตรงนี้หรือเปล่านะฮะ
ทีนี้สามีของผู้หญิงคนนี้นะที่เมื่อวาน
พาภรรยาไปหาหมอนะ
สามีบอกว่าโอ้โหตอนภรรยาขี่รถจักรยานยนต์กลับมา

เห็นบาดแผลที่คอของภรรยาตกใจมากฮะ
เพราะว่ามันดูแบบเวอะหวะลึกเลยตามลำคอแล้วก็นิ้วมือเนี่ยนะฮะ

เชือกปริศนามันเป็นเชือกอะไร
ใครเป็นคนทำเลยอยากจะฝากไปถึงใครก็ตามแหละ
ถ้าเป็นฝีมือของท่านในการเอาเชือกมาห้อย

ขณะที่นายธีรศัพท์พอสม
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุตรงนี้นะฮะ
ก็มาสำรวจตรวจสอบบอกว่าโอ้โหหลังจากรู้ข่าวนะ

เพราะเชือกดังกล่าวมันสามารถทำอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ
ส่วนเชือกปริศนาหลายคนรวมถึงชาวบ้าน
ก็คุยเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าอยากหาให้เจอ

หรือถ้าหากเกิดจากวัยรุ่นคึกขนอง
ขึงเชือกอะไรไว้แบบนี้
เชือกไว้ในเช้ามืดแบบนี้ขอให้ตำรวจจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว นี่เขาบอกแบบ นี้ อืม ไม่รู้ไง ว่าจะเป็นพวกแบบเชือกผู้รับเหมามาสร้างถนน หรือเปล่าเพราะมันไม่ไม่มีหลักฐานนะคุณ ครับ
ตำรวจต้องสืบว่าเชือกนั้นมันมาจากไหนนะฮะ
แล้วเขาก็ฝากไปด้วยนะยังไงก็ตาม
ถ้ามันไม่ใช่สายสื่อสารแต่แต่ฝากไว้หน่อยหนึ่ง
สำหรับพวกสายสัญญาณต่างสายสื่อสารต่าง
ก็ควรให้มาดูมาซ่อมมาแซมด้วย
เพราะบางส่วนบางอย่างมันก็ห้อยมันก็ระโยงระยางเหมือนกันนะครับ
รวมถึงถ้าผู้รับเหมาสร้างทางเนี่ย
อาจจะเป็นคนที่เอาอุปกรณ์เหล่านี้มาติดตั้งไว้อะไรอย่างนี้
ก็ขอให้ระมัดระวังแล้วก็อยากให้แสดงตนหน่อย
เขาบอกแบบนี้อยากจะหานะว่าเชือกปริศนามันคืออะไร